ค่ะมาดูฝีมือของตำรวจไทยนะคะเป็นตำรวจจากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
ไปบุกรวบแก๊งพนันออนไลน์นะคะคุณผู้ชมแปดเว็บไซต์สี่จุดทั่วประเทศ
แล้วจะบอกว่าครั้งนี้เป็นปฏิบัติการครั้งใหญ่มากเพราะเงินทุนหมุนเวียนหลักพันล้านบาท
ห้าพันล้านบาทนะคะคุณ นำโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผบตรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปรับปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
นำเจ้าหน้าที่ค่ะไปบุกทลายบ่อนพนันออนไลน์ ไอ้บ่อนเนี้ยมันเป็นเครือข่ายของ ยู เอฟ เอ
เนี่ยตรงจุดนี้ค่ะเป็นตึกตึกแถวนะสามชั้นสามคูหาเลขที่เก้าสองหกทับเจ็ด
หมู่สิบสามที่แม่สายเชียงรายเข้าจับกลุ่มคนแรกได้ก่อนเลย
ชื่อว่านายพัชรพลกิจจาพิรมอายุยี่สิบห้าปีพร้อมกับพวกอีกสิบแปดคน
แล้วก็ของกลางเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแปดเครื่องโทรศัพท์มือถือสามสิบเอ็ดเครื่อง
แล้วก็อีกห้องติดกันไปจับกลุ่มนายประมวลบุตรราช
อายุสามสิบปีพร้อมกับพวกได้อีกสี่คน
ของกลางก็เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กสี่เครื่องโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่อง
พอตรวจดูภายในคอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์ต่างโอ้โห
เปิดเว็บไซต์ให้เล่นพนันแบบโจ่งครึ่มเลยนะคะ ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวทั้งหมดไปขยายผลต่อ
เครือข่ายที่เป็นขบวนการเดียวกัน ในวันเดียวกันค่ะอีกหนึ่งจุดนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่ขยายผลต่อไปไปตรวจสอบอีกสถานที่ ทั้งหมดในประเทศไทยสี่จุดเมื่อวาน
มาที่บางใหญ่คุณไปตรวจสอบพบผู้ต้องหาเว็บพนันออนไลน์หกคน ครับ
เครื่องคอมพิวเตอร์ในลักษณะเดียวกันกับที่แม่สายเลยสี่เครื่อง
โทรศัพท์มือถืออีกสิบสี่เครื่องเพราะฉะนั้นแล้วเบ็ดเสร็จสี่จุดทั่วประเทศ
ปฏิบัติการครั้งนี้สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด คน
เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สิบหก เครื่อง โทรศัพท์มือถือ ห้าสิบสี่ เครื่อง
ไซต์เกี่ยวกับการพนันออนไลน์ แปด เว็บไซต์
เงินทุนหมุนเวียนในระบบกว่า ห้าพัน ล้านบาท
โดยเฉพาะที่แม่สายเนี่ยพบว่ามีเงินในบัญชีที่เกี่ยวข้อง สามสิบสอง บัญชี
ถ้าเกิดว่าดูในแนวทางการสืบสวนสอบสวนในแนวทางลับ

เรื่องของอบายมุกออนไลน์เนี่ยนะครับกำลังเป็นภัยร้ายแรงที่เข้าสู่หลายครอบครัว
โดยเฉพาะเด็กก็เข้าถึง

เราต้องช่วยกันป้องปรามเรื่องนี้นะครับ